คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณมากกว่าสิบคน
และตอนนี้อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ซึ่งในห้างก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เกิดเหตุระเบิดด้วย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีรายงานล่าสุดมานะคะ
ว่ากลุ่มมือปืนอาจจะมี สิบถึงสิบสี่ คน
รวมถึงยังมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะด้วยนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ระเบิดกลางกรุงจาการ์ตา
ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซีย
โดยตอนนี้ทางด้านของสำนักงาน ยู เอ็น เองก็มีการออกมารายงานว่า
เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตึกแล้วก็เจ้าหน้าที่
แต่มีการสั่งห้ามเจ้าหน้าที่ไม่ให้ออกจากตึกเพื่อความปลอดภัย
และเกรงว่าจะมีเหตุระเบิดเกิดซ้ำอีกนะคะ
โดยเหตุระเบิดที่กลางกรุงจากาต้าจนถึงขณะนี้
ยังไม่มีการยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิต
แต่คาดว่าตอนนี้น่าจะอยู่ที่ไม่น้อยกว่าสี่คน
โดยช่วงสายที่ผ่าน มามีเสียง คล้ายระเบิดเกิด ขึ้นที่หน้าห้างสรรพสิ นค้า Apa namanya, kejatuhan uh,
ซึ่งบริเวณดังกล่าวก็เป็นที่ตั้งของโรงแรมหรู
สำนักงานและสถานทูตหลายแห่งรวมถึงสถานทูตฝรั่งเศสด้วย
หลังจากเกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการปิดถนน
แล้วก็กันเจ้าหน้าที่และกันนักข่าวทุกคนออกจากพื้นที่ด้วยนะคะ
โดยระเบิดนั้นเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันประมาณ ห้าถึงหก จุด
ซึ่งจุดระเบิดสามแห่งที่มีการยืนยันแล้วในตอนนี้
คือจุดแรกใกล้ตึกสำนักงานสหประชาชาติประจำกรุงจาการ์ตา
แล้วก็จุดที่สามนะคะใกล้กับธรรมเนียบประธานาธิบดี
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจอินโดนีเซียก็ยืนยันว่า
เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นมาจากการวางระเบิด
แต่ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะว่าใครอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุในครั้งนี้
โดยสำนักข่าวท้องถิ่นของอินโดนีเซียก็ยืนยันนะคะว่า
ล่าสุดยังคงมีการยิงปะทะระหว่างกลุ่มผู้ก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่
และมีเสียงคล้ายระเบิดและปืนอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งอย่างที่รายงานไปว่าสื่อท้องถิ่นก็รายงานว่า
มือปืนน่าจะยังอยู่ภายในห้าง สิบถึงสิบสี่ คนด้วยกันค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่า
ระเบิดนั้นน่าจะเกิดจากมือระเบิดฆ่าตัวตาย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่มีการยืนยันจากฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายใดค่ะ
ก่อนหน้านี้อินโดนีเซียเองมีการเผชิญกับ
การก่อเหตุโจมตีจากกองกำลังติดอาวุธมาแล้วด้วยกันหลายครั้ง

ซึ่งด้านโฆษกตำรวจอินโดนีเซียก็เปิดเผยนะคะว่า
มีการออกมาเตือนประชาชนให้อยู่แต่ภายในเคหสถาน
เพื่อความปลอดภัยเพราะเกรงว่าจะเกิดระเบิดซ้ำอีกค่ะ

โดนีเซียมีการประกาศมาตรการเข้มในการที่จะดูแลความปลอดภัยแล้วก็ความเรียบร้อย
เพราะเกรงว่าจะมีคำขู่มาจากกลุ่มก่อการร้ายต่าง
ซึ่งมีการก่อเหตุวางระเบิดหลายครั้งแล้ว
กรุงจักรต้าอินโดนีเซียในช่วงที่ผ่านมา
ซึ่งอินโดนีเซียเองอยู่ในภาวะเฝ้าระวังอย่างสูง
และที่ผ่านมาตำรวจเองสามารถทำลายแผนก่อการร้าย
ที่จะโจมตีที่ทำการราชการคนต่างชาติ

เพราะมีการวางกำลังตำรวจและทหารกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นาย
ขออภัย หนึ่งหมื่นห้าพัน นายนะคะที่บริเวณโบสถ์สนามบินแล้วก็สถานที่สาธารณะค่ะ
ล่าสุดโฆษกตำรวจอินโดนีเซียก็เปิดเผยว่า
มีตำรวจเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้อย่างน้อย สาม คน
และมีพลเรือนเสียชีวิตอีกสามคนจากการโจมตีครั้งนี้นะคะ
โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอาบูบากาบาเชีย
อุทธรณ์ต่อสารอินโดนีเซียให้ยกฟ้องในคดีที่
ให้เงินสนับสนุนค่ายฝึกผู้ก่อการร้าย
โดยบอกว่าการสนับสนุนนั้นเป็นการทำเพื่อศาสนา
และบาเชียก็ถูกตัดสินจำคุก สิบห้า ปี
จากการสนับสนุนการตั้งค่ายฝึกผู้ก่อการร้ายในอาเจ

นี่อาจเป็นส่วนหนึ่งที่อาจเป็นชนวนที่เกาะเหตุครั้งนี้
โดยตอนนี้ยังไม่มีใครออกมายืนยันว่าเป็นกลุ่มผู้อยู่เบื้องหลัง
แต่ว่ารายงานล่าสุดทางด้านของอินโดนีเซียเอง
มีการระดมเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและทหาร
รวมถึงมือสไนเปอร์มือซุ่มยิง
แล้วก็ตำรวจที่อาวุธครบมือลงพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยนายแล้ว
เพื่อควบคุมสถานการณ์แล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อย
รวมถึงความปลอดภัยของประชาชน
ส่วนทางด้านของสถานเอกราชทูตไทยในกรุงจากาต้าเองก็
ตอนนี้ออกมารายงานนะคะว่ายังไม่พบคนไทยได้รับบาดเจ็บ
หรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศเองก็ออกมายืนยันในเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนี้หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีการเป็นความร่วมมือหรือว่าเป็นการก่อการร้ายของกลุ่มไอซิส
แต่ว่าอย่างที่รายงานไปว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรที่ยืนยันชัดเจน
เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์แล้วก็คอยควบคุมสถานการณ์อย่างเต็มที่เท่านั้นค่ะ
สังเกตว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรึงกำลังอย่างแน่นหนา
รวมถึงเมื่อสักครู่นี้ก็มีอาวุธครบมือรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะคะ โดยตอนนี้มีการนำรถ ของเจ้าหน้าที่ออกมาคุมสถานการณ์แล้ว เนื่องจากว่าสถานการณ์
ตอนนี้ยังไม่สงบแล้วก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ ยังคงมีกลุ่มมือปืนที่อยู่ภายในห้างสรรพสินค้าอยู่ ประชาชนยังมีการออกมามุงดูสถานการณ์อยู่
แต่ว่าตำรวจก็มีกันพื้นที่เอาไว้อย่างแน่นหนาเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ
จำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้อยู่ที่ สี่ คนแล้วค่ะ
โดยในโลกออนไลน์ เองต่างก็ มี การ ทวิต กั นถึงเห ตุการณ์ครั้งนี้ Ada beberapa kali mereka menyiarkan.
บุคคลที่อยู่ในกรุงจักรต้าเอง
รวมถึงบุคคลที่อยู่ในเมืองอื่นของอินโดนีเซียนะคะ
ตอนนี้ก็มีการระดมกำลังเข้ามาในพื้นที่อย่างเข้มข้นเลยทีเดียว
มีการปิดถนนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ระดมอาวุธครบมือ
รวมถึง มี ทั้งเจ้า ห น้าที่ทั้ง ฝ่าย ของ ทหาร ตำรวจรวมถึงเจ้า หน้าที่ พ ยาบาล Ceramah-ceramah bahwa di Indonesia sudah ada operasi ISIS, terutama di daerah pelosok.
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นอกจากผู้เสียชีวิตแล้ว
ก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ถือว่ายังไม่สงบแล้วก็ยังไม่สามารถควบคุมได้นะคะ
ก็มีการประกาศเตือนให้ประชาชนอยู่ในเคหสถาน
รวมถึงทางด้านสถานทูตเองก็ออกมาเตือนคนไทยในอินโดนีเซีย
ว่าให้อยู่แต่ภายในเคหสถานและอย่าออกมาข้างนอกเด็ดขาดค่ะ
ตอนนี้ก็คงต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์กันต่อไป
ในการที่จะมีความคืบหน้ารายงานเพิ่มเติมเข้ามา
เพราะว่าทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็คุมกำลังแล้วก็ตรึงกำลังอย่างเต็มที่
เพื่อที่จะได้ควบคุมสถานการณ์ให้ได้เร็วที่สุด
แต่ณตอนนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ยังรุนแรงแล้วก็อันตรายอยู่
ต้องรอติดตามความคืบหน้าจากรายงานต่อค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์วิกฤตนะคะ แล้วก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ที่เกิดในกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย
ตอนนี้ยังคงต้องรอทั้งเรื่องของคำยืนยันรอทั้งเรื่องของการตรวจสอบว่าสรุปแล้วจะเป็นฝีมือของมือระเบิดฆ่าตัวตาย
หรือว่ากลุ่มมือปืนนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิสตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันไว้หรือไม่
ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าจะมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ
ก็รายงานล่าสุดมีผู้เสียชีวิต สี่ คนเป็นทั้งเจ้าหน้าที่รวมทั้งพลเรือนด้วย
ขอบคุณความคืบหน้านี้จากคุณอรัชพรชลาดลค่ะ